คุณผู้ชมคะมาดูกรณีของสี่พี่น้องลูกครึ่งสวิตที่พลัดตกมาจากตึก
คือบ้านนี้เขามีลูกสี่คนเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย
คนเล็กน้องอเล็กเสียชีวิตตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ
ทีนี้ล่าสุดข่าวที่ออกมาคือก่อนหน้านี้น้องดานี่เป็นลูกคนที่สามก็เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการจัดงานศพที่วัดกลาง บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นภาพที่วัดนะคะ
โดยคุณพ่อก็คือนายมาเชลเลอองโบเรล รวมถึงคุณแม่คือนางสาวรัติการประกายแก้ว ญาติญาติ
ได้ร่วมกันรดน้ำศพเด็กหญิงชนิดาโบเรลหรือว่าน้องดานี่ อายุ เจ็ด ปี ครับ
น้องเป็นหนึ่งในสี่พี่น้องลูกครึ่งไทยสวิตที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้รดน้ำศพเด็กแล้วแบบสลดใจนะ
ก็พักรักษาตัวอยู่พร้อมกับพี่น้องสามคนที่รอดชีวิตมาจากเหตุการณ์นะ
คือพี่คนโตคนรองแล้วก็น้องดานี่คนที่สามนะครับ
ใช่ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นนั้นเด็กที่เป็นผู้ชายใส่ชุดนักเรียนเนี่ย
คือพี่คนที่สองน้องลูก้านิรันโบเรลอายุสิบปีนะคะ
ลูก้าก่อนหน้านี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ว่าอาการดีขึ้นแล้ว
ตอนนี้ก็จะเหลือน้องอีกคนหนึ่งที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็คือพี่คนโตคือน้องดีดี้นะฮะ
ก็เนี่ยแหละค่ะเมื่อวานนี้น้องลูก้าก็ไปดูร่างไร้ลมหายใจของน้องดานี่เป็นระยะนะคะ
แล้วก็ระหว่างที่ญาติๆช่วยกันนำร่างของน้องดานี่เนี่ยใส่ในโลงศพ
พี่ลูก้าก็นำตุ๊กตา ใส่ไปในโลงศพของน้องสาวด้วย แล้วก็อยู่ข้างๆกับแม่ตลอดเวลาค่ะ อืมครับ
ส่วนทางด้านคุณพ่อก็อยู่ในสภาพอิดโรยแทบจะไม่มีเสียงพูดเลยนะคะ
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีพ่อบอกว่าหัวใจของพ่อตอนนี้เหมือนกับถูกกรีดถูกทำลาย

ไม่คิดว่าลูกสาวจะมาเสียชีวิตก่อนหน้านี้จะมาเสียชีวิตแบบนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เหมือนลูกสาวจะสู้มาโดยตลอดทำให้ทุกคนเองก็มีความหวัง
และเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยอาการน้องทรุดลง แล้วก็มาเสียชีวิตช่วงเช้าของวันอังคารนะคะ ฟังเสียงของคุณพ่อหน่อยค่ะ
She broke my kid's life, and I don't know if I will be back. เขาบอกว่าวันนี้คือเขารู้สึกว่าเหมือนถูกทำลายทุกอย่าง จิตใจชีวิตรวมถึงชีวิตของลูกเขา แล้วก็ตัวเขาเองถูกทำลาย เขาไม่รู้ว่าเขาจะโดนทำลายอีกเมื่อไหร่ จนถึงเมื่อไหร่
ก็คือสี่สิบวันตอนตั้งแต่เข้าอะคือที่เราไปดูคือน้องยังมีความหวังว่าจะสามารถสู้เขาสู้อะน้องดาเขาสู้เพราะคุณพ่อไปเยี่ยม
คุณพ่อไปเยี่ยมทุกวันพอณวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะสิบเอ็ด แกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมน้องถึง ไม่สู้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ
ทีนี้ก็ถามถึงน้องลูก้าเนี่ยนะคะคือคุณพ่อก็บอกว่าตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยก็ยังไม่ได้พูดคุยกันเลย
แต่รู้นะว่าน้องลูก้าเนี่ยยังรักพ่ออยู่ ซึ่งตัวพ่อเองก็ไม่อยากที่จะไปเร่งรัดความรู้สึกลูก
กลัวว่าลูกอาจจะลำบากใจหรือเปล่าที่มาคุยกับพ่อต่อหน้าคุณแม่
ทีนี้ก็ถามถึงแม่เด็กด้วยค่ะนางสาวรัติการคุณพ่อก็บอกว่าก็ยังไม่ได้คุยเหมือนกัน
ทีนี้มันมีประเด็นที่คุณแม่เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์แล้วคุณแม่ก็มีข้อมือเนี่ยพันเหมือนกับเฝือกอ่อน ครับ
พันผ้าอยู่อะค่ะบอกว่าคุณแม่ถูกคุณพ่อเหมือนกับทำร้าย
บีบจนทำให้เส้นเอ็นเนี่ยมันอักเสบทีนี้คุณพ่อบอกว่าพ่อไม่มีอะไรจะชี้แจง ครับ
เพราะว่าพ่อไม่ได้ไปแตะต้องตัวแม่ ไม่ได้ทำอะไรให้แม่เนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ ครับ
คือยังไม่มีโอกาสได้คุยกับน้องทั้งที่ก็ในห้องไอซียูคืนนั้น
ก็คุณพ่อกับน้องก็อยู่อยู่ตรงข้ามกันคือน้องก็ยังไม่ได้เสียหายพ่อ
แล้วก็เหมือนคุณพ่อก็ไม่อยากตัวคุณพ่อเองก็ไม่อยากเหมือนเป็นการเข้าไปเร่งน้อง
ก็คือปล่อยให้เวลาปล่อยค่อยๆค่อยๆขยับก้าวเข้าไปเรื่อยๆว่าคือพร้อมน้องพร้อมเมื่อไหร่
เพราะถ้ากลัวว่าคุณพ่อเหมือนกับว่าเริ่มคุยกับน้องมากกลัวว่าเป็นการเร่งน้องหรือ
Come settle me, look at me, and you know, you know, you know I love him. อ่าคือน้องไม่ไม่ได้เข้ามาคุยกับคุณพ่อ ไม่เข้ามาใกล้คุณพ่อ
แต่คุณพ่อโดยส่วนลึกคุณพ่อก็ยังเชื่อมั่นว่าน้อง รักคุณพ่อแต่คุณพ่อก็รักน้อง
ไม่ค่ะคุณพ่อเองก็ไม่อยากเข้าไปใกล้เข้าไปคุยเพราะว่ากลัวจะเกิดปัญหาอย่างที่เราเห็นกันอยู่

ด้วยภาพด้วยคลิปว่าคุณพ่อไม่ได้แตะตัวคุณแม่โดยตรงหรือ

กรณีที่คุณแม่บอกว่าอยากให้พ่อไปเซ็นรับเงินประกันของลูกหนึ่งแสนบาท
พ่อบอกว่าจริงตอนนี้เวลานี้

อยากให้งานของน้องดานี่จัดให้เสร็จจัดให้ผ่านพ้นไปก่อน
ก็มีญาติของทางฝ่ายคุณแม่แล้วก็เพื่อนของคุณพ่อ
แล้วก็บุคลากรนะคะในโรงเรียนไขศรีปราโมทอนุสรณ์มาร่วมงาน
ครอบครัวจะจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพสามวัน
จากกำหนดชาปนกิจศพน้องดานี่เนี่ยวันเสาร์นี้นะคะ
คือครอบครัวของนางรัติการแล้วก็ครอบครัวของผู้เป็นพ่อ
คือนายมาเชลก็คือเสียใจ
ถือว่าใจสลายเลยกับการสูญเสียลูก
ตอนนี้ก็สองคนแล้วนะฮะที่สูญเสียลูกไป
ลูกคนโตก็ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ตอนนี้มีลูกชายคนที่สองที่อาการดีขึ้น
แล้วก็มาอยู่ในงานศพของน้องสาวเนี่ยนะครับ
เชื่อเหลือเกินว่าคนทั้งสองและทั้งสองครอบครัวเสียใจ
แต่ว่าความร้าวฉานภายในครอบครัว
ความไม่ลงรอยกันระหว่างผู้เป็นพ่อและผู้เป็นแม่
ถูกสังคมจับตามองอยู่นะครับ
ผู้เป็นพ่อก็ย้ำเสมอว่าอดีตภรรยาของเขา
กีดกันไม่ให้ตัวเขาพบเจอลูกตั้งแต่สมัยไหนต่อไหนแล้ว
กระทั่งลูกอยู่โรงพยาบาลเขาก็ถูกกิดกัน

อันนี้คือพ่อบอกแต่ฝากฝั่งของแม่

ก็ให้มาเนี่ยแต่ว่าพ่อไม่มาเองไม่มาหาคุณแม่ไม่มาคุยกัน
แต่สิ่งที่ไม่อยากให้ตัวสามีมาเจอลูก
เพราะว่าบางทีสามีชอบทำร้ายเด็ก
ทำร้ายลูกแล้วก็ทำร้ายตัวเธอเอง
นี่คือคำพูดที่แตกต่างกันของทั้งสองฝั่งนะครับ
เมื่อวานี้ผู้เป็นพ่อมีการโพสต์เฟซบุ๊ก
บอกเล่าเรื่องราวทั้งในอดีต
ตัวเขาเองถูกอดีตภรรยากีดกัน
เขาบอกเล่าเรื่องราวอย่างไร

นี่แหละเป็นคลิปบางช่วงบางตอน
ที่นายมาเชลเลอองโบเรลผู้เป็นพ่อ
ได้โพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กส่วนตัว
ระหว่างที่เดินทางไปเยี่ยมลูกทั้งสี่คน
ก่อนที่จะเกิดเหตุสลดเด็กตกตึกนะฮะ

ผู้เป็นพ่อเอาคลิปในอดีตมาให้ดู
โดยโพสต์ดังกล่าวเป็นคลิปวิดีโอและข้อความระบุใจความสำคัญ
บอกว่าผมเองเดินทางไปเยี่ยมลูก
แต่คุณยายไม่ต้องการที่จะให้เข้าไปเยี่ยม
และนั่นถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่ตัวผมซึ่งเป็นพ่อเนี่ย
มีโอกาสได้เห็นเด็กชายอเล็กซ์ลูกชายคนเล็กของผม
ก่อนที่ลูกชายคนเล็กของผมจะตกตึกเสียชีวิต
ใช่ค่ะแล้วก็ในคลิปคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงคุณยาย

นะครับก็ในคลิปจะเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง
กำลังอุ้มเด็กอยู่ก็คาดว่าจะเป็นคุณยายของเด็ก
แต่ที่สร้างความหดหูใจแก่ผู้ที่ได้ชมคลิปก็คือ
เด็กน้อยในคลิปซึ่งร้องไห้หนักมากนะฮะ
และพยายามจะดิ้นรนเพื่อให้หลุดจากอ้อมกอดของคุณยาย
เพื่อที่จะลงไปหาคนที่ยืนถ่ายคลิปอยู่ให้ได้
นั่นก็คือผู้เป็นพ่อคืออยากไปหาพ่อนะฮะ
แต่คุณยายในคลิปก็บอกว่านั่นไม่ใช่พ่อ
ก่อนที่จะมีเสียงของเด็กคนหนึ่ง
เห็นเด็กวิ่งในห้องไหม ตะโกน ใช่ค่ะ
ต่อบอกว่าป๊าป๊าป๊าป๊านะฮะ
ป๊าป๊าภาษาจีนไปนะอาจจะป้าป้าป้าคือพ่อนี่แหละฮะ
หลังจากนั้นในคลิปก็ปรากฏเป็นภาพหน้าของนายมาเชล
แล้วก็คลิปถูกตัดไปนะครับ
ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคนที่ได้เห็น
ก็เลยตั้งคำถามสงสัยว่าที่ทางแม่เด็ก
บอกว่าไม่เคยกีดกันให้พ่อกับลูกมาพบกันนั้น

เพราะจากในคลิปนี้มันแสดงออกถึงพฤติกรรมที่เห็น
สวนทางกับข้อมูลฝั่งแม่ที่ให้
แล้วก็การที่แม่ยืนยันมาโดยตลอดว่าไม่เคยกีดกัน
และการที่ยายก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าไม่เคยกีดกัน

จากคลิปที่คุณผู้ชมเพิ่งเห็นกันไปแล้วนะฮะ
อยู่กับลูกอย่างมีความสุขดูคุณ

คุณผู้ชมครับเพราะว่าสองในสี่ของเด็กที่เห็น
เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
นี่แหละครับบอกว่าเป็นภาพความสุข
ที่พ่ออยู่กับลูก
ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับทางที่ฝั่ง
ของผู้เป็นแม่พยายามให้ข้อมูลมาโดยตลอด
ว่านายมาเชลไม่รักลูกทำร้ายลูก
แล้วก็ผู้เป็นแม่เนี่ยกลัวว่านายมาเชลเนี่ยจะทำร้ายลูกแล้วเด็กๆเนี่ยไม่กล้าเข้าใกล้นายมาเชล แต่ภาพที่เห็นนี่คืออะไร คือรอบก่อน
คุณพ่อนายมาเชลมานั่งคุยกับคุณจอมขวัญเนี่ยนะคุณพ่อก็ยอมรับเขาก็บอกนะ
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรคือหลังจากที่เลิกรากับคุณแม่ไปแล้ว
ช่วงหลังพอกลับไปจะไปหาลูก
ลูกมีท่าทีท่าทางกลัวพ่อ

คือลูกรักพ่อมากมาอยู่มาคลุกคลีมาเล่น
พ่อก็เลยคิดว่าแม่อาจจะมีการบอกข้อมูลอะไรบางอย่าง
ลูกหรือเปล่าถึงทำให้ลูกกลัวพ่อแบบนี้

เห็นไหมนี่คือคนเป็นพ่อเขาถ่ายคลิปนะ
เด็กยังมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสตามภาษาเด็กเลยนะครับ
ทางด้านของผู้เป็นแม่นางสาวรัติการ
ยังคงยืนยันกับผู้สิทธิ์ข่าวนะครับถึงเหตุผล
แล้วก็เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเธอ
บอกว่าเหตุผลที่ไม่ให้นายมาเชลเข้าใกล้ลูก
เพราะนายมาเชลชอบทำร้ายลูก
ขณะที่ตัวเธอเองนั้นก็โดนนายมาเชลทำร้ายร่างกายมาโดยตลอด
ระหว่างที่อยู่ด้วยกันนะครับ
คุณมีลูกไหมคะ ครับ
แล้วถ้ามีคนทำร้ายลูกคุณ
คุณยังจะให้คนคนนั้นมาเข้าใกล้ลูกคุณไหม
ครับ นั่นคือภาพรวม
อันนี้แม่ถามคุณ ครับ

อันนั้นคือแม่ปกติก็โดนเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
หมายความว่ากำลังจะบอกว่าถูกทำร้ายร่างกายมาโดยตลอด
ถามไปแม่อยู่บ้านแม่มีพยาน

เดี๋ยวจะกลายเป็นการใส่ร้ายเขา
นี่แหละครับทางฝั่งของนายมาเชลเองก็ออกมาบอกนะครับ
หลังจากนี้หากทางฝั่งของอดีตภรรยา
จะออกมาให้ข่าวอย่างไรจะพูดอะไรก็แล้วแต่

ก็เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะ
ผู้เป็นพ่อบอกแบบนี้นะครับบอกว่าพ่อเหนื่อยมามากแล้ว
ไม่ต้องการที่จะต่อสู้กับใครอีก
ไม่ต้องการที่จะมาต่อสู้กับอดีตภรรยาคือนางสาวรัติการ
เพราะตอนนี้รู้สึกเหมือนชีวิตของตัวเขาเอง
ก็ถูกทำลายลงไปหมดสิ้นแล้ว

เพราะอยากจะสู้เพื่อลูกอีกสองคนที่มีชีวิตอยู่
และอยากให้ชีวิตของลูกทั้งสองคนดีขึ้น
ไม่ได้สู้เพื่อตัวเขาเองครับ
Fighting against Joy. I'm fighting for my kids. คือเขาบอกเขาไม่ต้องการทะเลาะต่อสู้กับแม่

เพื่อเรียกร้องสิทธิ์เพื่อของการดูแล
หรือต่อสู้เพื่อลูกเขานะไม่ใช่ตัวเขา

คุณแม่ทำลายชีวิตเขาทำลายชีวิตลูก

ที่เขาจะสามารถที่เธอที่คุณแม่จะสามารถทำลาย

คุณแม่คือเป็นผู้ทำลายเป็นฆาตกร
ทำลายทั้งชีวิตเขาทำลายชีวิตลูก
นั่นคือความรู้สึกที่เขารู้สึกนะตอนนี้

ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เด็กตกตึกนะฮะ
คนในสังคมคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้มาโดยตลอด
ก็จะบอกเป็นคำพูดคำเดียวกัน
คืออยากให้พ่อแม่คิดถึงลูก